กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยในมาตราสามชัดเจนนะครับ
แบ่งอำนาจไว้อย่าง ตรงกัน

ใช้อำนาจทรงใช้อำนาจผ่านรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาล

ผมโชคดีได้รับ การ ประชุมร่วมแนะนำ
จากท่านพลบตรีสุวิสารภักดีนฤนาถ

และเขาแก้ในพรบงบประมาณ
เฉพาะข้อที่ยี่สิบแปดนะครับ

ประเด็นที่ผมจะต้องเรียนท่านประธานคืออะไรครับ

ครับทำไมไม่ทำครับ ท่านประธานครับประเด็นนี้ผมขอ
อนุญาตว่าถ้ามีโอกาสจะขอท่านสุวิสารนะครับพาดพิงท่าน อันที่สองครับท่านประธานครับ

เหลืออีกประมาณไม่เกินสี่สิบวัน เราทราบดีนะครับมีภาวะโควิด กรรมาธิการเรา
หลายคณะสามสิบห้าคณะนี่ฮะมีงบสัมมนาเยอะแยะครับ
แต่ปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้เลยครับเราก็เห็นใจ
และงบตัวนี้เนี่ยครับเราจะต้องส่งคืนตกไปเฉยๆครับ

ท่านประธานครับสงสารน้องเจ้าหน้าที่ในสภานะครับ
นอกจากที่นั่งการทำงานแออัดหลังชนกันจะติดโควิดวันนี้วันพรุ่งนี้ไม่รู้

แต่ผมแอบไปถามสำนักงานการแพทย์มาบอกว่า
อาทิตย์ต่อไปยังไม่รู้จะได้ตรวจหรือเปล่า

และเราจะต้องเสี่ยงโควิดไหมในการพิจารณาวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามีสวมาร่วมด้วย
ในการแก้ไขรัฐมนูลที่จะมีขึ้นมาในอาทิตย์ต่อไป

ผมฝากกรรมธิการว่าเงินเหล่านี้ครับ
เราสามารถที่จะเอาไปทำอะไรยังไงได้บ้าง

สภาเราอย่าไปเป็นใต้อานัทของฝ่ายรัฐบาลครับ

ผมขออนุญาตพักตรงนี้นะครับท่านประธานครับ
มีเรื่องที่ผมลำบากใจอึดอัดใจ
ท่านประธานเห็นไหมครับผมเนี่ยอยู่สภามาครึ่งชีวิต
ไม่ว่าตั้งแต่อูทองในมาที่นี่ครับ
ไอ้นี่คือบ้านของเราไอ้นี่คือเรารักครับ

ผมไม่เคยขึ้นไปในห้องทำงานของผมเลยอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้
ผมขึ้นไปข้างหลังทีไรเนี่ยผมนึกถึงใครท่านประธานครับ
ที่กำลังติดโควิดให้มาพักรักษาตัวที่นี่ไหม
มันใหญ่เทอะทะเกินไปครับท่านประธานครับ
เมื่อกี้ท่านกรรมธิการได้แจ้งไว้แล้วนะครับว่า สัญญาของสภาแห่งนี้นะครับ
ผมขอเรียนย้ำ ท่านกรรมาธิการนะครับ เรามีสัญญาหลักตั้งแต่ แปด มิถุนาปี สองพันห้า
จะต้องเสร็จสิ้น ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เก้าร้อย วัน แต่ต่อมาไม่ใช่ สี่ ครั้งนะครับท่านกรรมาธิการครับ
ครั้งเป็นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ วัน ครบสัญญา สามสิบเอ็ด ก็ต่อไปอย่างที่ว่าติดโควิดบ้าง
ส่งมอบไม่ทันโยธินออกช้า แต่ว่า วันนี้ครับเราถือว่าหนึ่งพฤษภาคมสองพัน
เป็นสิ่งที่สภาเราต้องได้ทำงานสมบูรณ์แบบท่านประธานครับผมเอาเรื่องเห็นเห็นกับหูกับตาครับท่านประธาน
ในห้องกรรมาธิการเราเนี่ยครับขณะนี้มีหนึ่งร้อยสิบสามห้อง ทั้งสวสสนะครับ
มีที่ถูกแบบจริงสี่สิบแปดห้อง ผิดแบบหกสิบห้าห้องครับ
วันดีคืนดีท่านใดไปประชุมกรรมธิการระวังฝ้ามันจะตกใส่หัวนะครับ
นอกจากไมค์บางตัวไม่ติดทีวีบางตัวไม่เดินเครื่องเสียงบางตัวเน่า
ท่านกรรมธิการเช็คมาบ้างไหมครับ ท่านประธานครับที่มันแย่กว่านั้นคืออะไรครับ
กฎหมายสัญญาที่ทำไว้สำหรับผู้รับเหมานะครับผมไม่รู้ว่าผู้รับเหมาสภานี้คือใครนะครับ
แต่คนทั้งโลกรู้หมดครับ เขาบอกว่าห้ามผู้รับเหมา มีสัญญาช่วง
แต่ท่านประธานครับผมอยู่สภามานานเดินไปก็ถามเฮ้ยไอ้น้องใส่ชุดสีน้ำเงินมาจากไหน
ใส่ชุดสีเลือดหมูมาจากบริษัทไหนช่วงทั้งนั้นแหละครับเขาไม่รู้จักว่าใครเป็นผู้รับจ้างที่นี่
มีแต่ช่วงทั้งหมดท่านกรรมธิการดูบ้างหรือเปล่าครับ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

ฟ้าเก้าสิบเจ็ดต้น มีไฟสามดวงสองดวงไม่ว่ากันนะครับ
ในสเปคบอกว่าเสาเนี่ยจะต้องเป็นอันลอย อุกอาจมากครับ
เอาสังกะสีมาพันกันแล้วจะเอาไปชุบตะกั่วครับ อย่างนี้กรรมาธิการปล่อยได้ยังไงครับ
ล้านสภาของเราเป็นสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
บ้านผมผมรักนะครับผมอาจจะมีส่วนเล็กน้อยในสภาแห่งนี้
ต่างชาติมาที่นี่สองเรื่องท่านประธานต้องระวังนะครับ
เราจะต้องฉีดวัคซีนจะเช็คอะไรให้เรียบร้อยภายใน สองสาม อาทิตย์เนี่ยครับ
อันที่สองครับ ต่างชาติเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับเป็นความเห็นที่ออกในเว็บสาธารณะทั่วไปครับ
เขาบอกว่าความปลอดภัยในที่นี่ไม่มีเลยครับเขาสามารถเดินเข้าเดินออกได้ตลอด
ทั้งที่เราเปิดสมบูรณ์แบบตั้งที่หนึ่งพฤษภาหกสี่
ประโยคสุดท้ายท่านประธานฟังนะครับ ต่างชาติพูดครับ
เขาบอกว่าการใช้จ่ายสร้างงบของสภาของเราแห่งนี้ครับ
ใครจะว่าสวยใครจะว่าไม่สวยใครจะว่าบกพร่องเนี่ยแล้วแต่มุมมอง
แต่ต่างชาติเขาบอกว่าหนึ่งเข้าง่าย ใครจะมาวางระเบิดไม่รู้นะครับ
อันที่สองก็คือการใช้จ่ายงบประมาณไร้ค่าครับ
เขาบอกว่าสร้างแห่งนี้มันใหญ่โตเทอะทะเกินเหตุ
แต่ที่ผมเจ็บปวดที่ผมร้าวรานใจที่สุดคืออะไรครับ
เขาบอกว่าเป็นอนุสวรีแห่งการคอลลับชั่นและโกงกินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ท่านรับได้ไหมครับผมเจ็บปวดมากครับ

ขอแป๊บเดียวครับพาดพิงครับสุพิศาลภักดีนฤนาถครับ

ผมจะอธิบายที่เหตุที่เกิดที่ท่านวิสารขอเอ่ยนามครับที่พาดพิงครับ ประเด็น

พอดีผมไม่มีเจตนาจะพูดเลยนะฮะวาระนี้นะครับ
แต่เป็นเหตุที่ท่านวิสาได้กล่าวอ้างเนี่ย
ผมติดใจตั้งแต่ผมเป็นกรรมาธิการครั้งแรกนะครับในงบประมาณปีหกสามแล้ว
ผมพูดกับ คณะกรรมาธิการในปีนั้นนะครับว่า
เพราะ รัฐมนูลเนี่ย
ท่านพิสารครับ ขออนุญาตทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ครับ
เดี๋ยวผมอนุญาตให้ท่านพูด แต่ว่าการถูกพาดพิงนี่
ต้องเป็นเรื่องที่เกิดความเสียหายนะครับเราถึงจะใช้สิทธิพาดพิงเพื่อชี้แจง
แต่การที่ท่านพิสารพาดพิงถึงท่านนี่ไม่ผมฟังอยู่ครับไม่ไม่มีอะไรเสียหาย
แต่ไม่เป็นไรครับท่านยืนแล้วท่านพูดเอาสรุปสั้นแล้วกันครับ
ครับก็ขอความกรุณาจะได้ทราบกันทั้งสภานะครับว่า กรรมาธิการเนี่ยต้องรับ เอารัฐธรรมนูญ
ประโยคสุดท้ายนะครับของรัฐมนูลวักสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
ไปบรรจุในวาระหนึ่งวาระของการตั้งกรรมธิการ
เพื่อรับนะครับความไม่พอเพียงของสี่องค์กรในมาตราสามสิบ สามเอ็ด สามสิบ สามเอ็ด สามสองที่เขียนไว้เนี่ยนะฮะ
เพราะว่าไม่ใช่ให้รัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีเป็นคนพิจารณานั่นเท่านั้นเองครับ
เพราะว่าอันนี้คือข้อยกเว้นที่องค์กรที่สามเนี่ยนะครับ
องค์กรอิสระศาลและรัฐสภาเราเนี่ยมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
แต่พระราชวิธีงบประมาณเนี่ย เขียนแบบกำกวมแล้วเว้นไว้ครับท่านประธาน
งั้นสิทธิอันนี้มันเป็นสิทธิที่เสียหายโดยรัฐสภา
ผมเป็นสมาชิกรัฐสภาผมถือว่าเป็นความเสียหาย
อย่างรุนแรงครับกลับเรียนครับท่านประธานครับ